คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดชายภูมิมีผู้หญิงวัยสามสิบสามปี
คนนึงถูกทิ้งให้เป็นศพอยู่ที่กระท่อมกลางทุ่งนา
แต่ที่น่าตกใจก็คือว่าร่างของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยร่องรอยถูกฟัน
เวอะหวะเละไปทั่วทั้งตัวและใบหน้ามีมีดอิโต้ตกอยู่เล่มหนึ่ง
สามีที่อยู่ด้วยกันหายตัวไป เรื่องนี้หลายคนบอกเดาไม่ยากสามีนี่แหละผู้ต้องสงสัย แต่มันลึกลับซับซ้อนกว่านั้นค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าคนที่ไปเห็นสองสามีภรรยาคู่นี้เป็นครั้งสุดท้ายตอนที่เขายังมีชีวิตกันอยู่เนี่ยเขาบอกมันมีเรื่องแปลกๆ คือเขากำลังจูจีกันอยู่ แล้วได้ยินสามีตะโกนออกมาบอกว่าช่วยด้วยโดอืม อ่า นพญานาครัด ใน เออ

ถูกทิ้งไว้ที่กระท่อมกลางนาในพื้นที่หมู่แปดตำบลวังชมพูอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ
ภายหลังตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุทราบว่า นางสาวจุฑาทิพย์ผู้ตายไม่ใช่คนในพื้นที่
แต่เพิ่งย้ายมาอยู่กับสามีคือนายเวหา
ภายหลังเกิดเหตุนายเวหาหายตัวไปจากหมู่บ้าน
ชาวบ้านที่พบเห็นทั้งสองคนก่อนเกิดเหตุให้เบาะแสว่า
เช้าวันนี้เข้ามาปักเบ็ดจับปลา

กำลังมีกิจกรรมทางเพศกันอยู่ใต้กระท่อมของเขา
จึงเดินหนีแต่ได้ยินเสียงฝ่ายชายร้องให้ช่วยด้วย
เพราะถูกพญานาครัฐแต่ไม่ได้สนใจ
ก่อนจะกลับบ้านไปบอกให้หลานชายมาดูที่กระท่อม
เพราะกลัวว่าทั้งคู่จะเสพยากัน
จึงพบว่าหญิงสาวถูกฆ่าตายแล้ว
โค้งกันจังสินะ ผมคอยก็อยากอายเนาะคนเสื่องกันเพื่อที่สิกล้าเบิ้งเนาะ ผมก็ว่าซอยแน่ท่านตาผมลุกว่าขึ้นตาลอยอีนี่เป็นพญานาค ผู้นางเก่ง เมื่อว่าท่านของก็หนีนาหนีไปเลยท่านน่ะบอกมันว่าซอยแน่ท่านไหนผมผมว่าซอยแล้วผมว่าอย่างหนาเนาะยังไงผู้ใดหรอมัน
นอกจากนี้อาจารย์ศักยันต์ที่รู้จักกับนายเวหา
และนางสาวจุธาทิพย์ผู้ตายบอกว่า

ทั้งสองคนมาหาและขอร้องให้ช่วยถอดของออกให้
เนื่องจากภรรยาไปสักน้ำมันมาหลายที่
และมีอาการคล้ายสิ่งเล่นลับหลายวิญญาณสิงร่าง

วันต่อมาก็มาทราบข่าวว่านางสาวจุธาทิพย์ถูกฆ่าตาย
ตัวผู้หญิงบางทีก็เห็น
เห็นตัวเขาน่ะเป็นพญานาคบ้างเป็นในร้านอันนี้บ้าง
แบบคิดไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดที่เขาเข้ามานะ ผู้หญิงไม่พูดอะไรแล้ว

ลักษณะเป็นแบบ ถ้าทางศัยศาสตร์เขาก็มองว่าเป็นคล้ายร่างทรง
แต่ผมมองว่า เหมือนเขาจิตหลุดมากกว่าผู้หญิง
พ่อผมบอกว่าไปจุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางบ้าง
แค่นั้นอยู่ไล่แล้วเขาก็เดินออกไปขี่รถกันไปเลย
ขณะที่ตำรวจสพนเมาและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
นำกำลังออกติดตามตัวนายเวหาตลอดทั้งวัน
จนพบรถจักรยานยนต์ของเขาจอดทิ้งไว้ในไร่อ้อยของชาวบ้าน
ห่างจากจุดเกิดเหตุราวสองกิโลเมตร
ด้วยความที่เขาชำนาญพื้นที่จึงทำให้ยังติดตามตัวไม่พบ
แต่เชื่อว่ายังหลบหนีไปไม่ไกล
หากชาวบ้านพบเห็นให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
โดยตำรวจเชื่อว่าสามีของผู้ตายอาจเป็นคนลงมือ
เนื่องจากก่อนเกิดเหตุพยานเห็นผู้ตายอยู่กับสามีเพียงสองคนเท่านั้น
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน